เอามาถึงเรื่องที่คุณผู้ชมรอคอยกันอยู่กับเรื่องของตัวเลข
เรามาชวนคุณผู้ชมคำนวณความเป็นไปได้กันหน่อย

คำนวณกันว่าเอ๊ะงวดนี้มันเป็นไปได้มันจะออกอะไร

ตอนนี้ที่มานี่มีอะไรนะหนึ่งเก้าใช่ไหม หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า

มีอีกมีอีกเอาพาไปดูไปเริ่มที่แรกไปดูที่จังหวัดสุรินทร์กันก่อนคุณผู้ชม
เออพาไปดูจอมปลวกแปลกกันหน่อยดีกว่า
ชาวบ้านหมู่บ้านยางตำบลนางอำเภอศรีขอรภูมิ
จังหวัดสุรินทร์เขาพากันไปที่ต้นพอก
เขาบอกว่าต้นพอกเนี่ยมันต้นใหญ่มากอายุเป็นร้อยปีขึ้นอยู่กลางทุ่งนา
นำบายสีดอกไม้ทูบเทียนอาหารข้าวหวานไปกราบไหว้จอมปลวก
มันขึ้นรอบต้นเป็นเต็มไปหมดเลย
แล้วรูปทรงเนี่ยมันแปลกกว่าจอมปลวกทั่วไป
ลักษณะโค้งเว้าไม่เหมือนกันจำนวนเก้าแท่ง
ย้ำว่าเก้าแท่งชาวบ้านเชื่อว่าอันนี้เป็นจอมปลวกเจ้าที่นะครับ
ใครอยากรู้เดี๋ยวผมพิมพ์ตอบให้แล้วกันนะครับ
ทางด้านของนางสุภาพพวงประยงเจ้าของที่นาเขาบอกว่า
เขาไปเจอจอมปลวกสูงสักประมาณหนึ่งเมตร
ใต้ต้นพอกต้นนี้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบแปดสิงหาคม
ดูมองรอบก็เจออีกหลายแท่งก็เลยบอกว่าเอ๊
เป็นเจ้าที่เจ้าทางเขาให้มาหรือเปล่า
นะฮะเพราะว่ามันทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
นาก็มีน้ำชุ่มทีเดียวตกเย็นมาก็มีฝนตกจริงจริงครับ
ก็เลยไปขอเขาขอไว้ตอนเช้า
ว่าถ้าเกิดจอมปลวกเป็นความศักดิ์สิทธิ
ก็ขอให้ฝนตกแล้วกันอะไรแบบนี้

พอไปเล่าบอกเพื่อนบ้านต่อต่อกันโอ้โหคนก็มาสิครับ
แถมยังมีร่างส่งมาดูแล้วบอกว่า
นี่เป็นเจ้าที่เจ้าทางมาให้โชคให้ลาบจริงนะ

ขอให้ถูกรางวัลบอกว่าถ้างวดนี้ถูกรางวัลเดี๋ยวจะสร้างสารเพียงตาให้ตรงนี้เลย
โดยที่ไม่ให้ต้องเปียกฝนอีกต่อไปนะครับ
ทีนี้มีอีกหนึ่งจุดมาดูกันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดพยาวนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จอมปลวกค่ะผุดขึ้นมากลางที่จอดรถของบ้านเลขที่
อะไรฮะ บ้านเลขที่ หยุดนานเชียว บ้านเลขที่ ห้าสิบสาม
บ้านนี้เป็นของคุณสุนันบุญถาอยู่ในตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ปลวกผุดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงวันแม่คือสิบสองสิงหา
ขนาดสักประมาณความยาวหนึ่งคืบต่อมาผุดขึ้นอีกแท่งใหญ่สูงกว่าเดิม
ประมาณหนึ่งศอกรูปทรงลักษณะก็คือเหมือนระคังคว่ำ
ตรงปลายมีช่อแทงออกมาคล้ายลักษณะหงอนพญานาคสี่หงอนแม่จ้า
นี่ไงดูดิเนี่ยแบบนี้คล้ายลักษณะงอนพญานาคสี่งอน
จอมปลวกหนึ่งจอมปลวกไม่รู้ มาแล้วสี่กับหนึ่ง
ไม่ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมชาวบ้านก็พากันมามุงดู
จุดทูบจุดเทียนไหว้ขอพรกันแบบนี้นะคะ
บางคนก็ไปตีเลขต่างนานา
แต่ว่าก็เป็นเรื่องของตาดีได้ตาร้ายเสีย
บ้านเขาเห็นเลขสามตัวตรงเลย

แต่ว่าเขาเห็น๓ตัวเนี่ยชัดเจนเดี๋ยวเราบอกให้แล้วกันนะฮะ

สารปู่ฉาตำบลบางเจ้าฉ่าอำเภอโพทอง

เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มักจะมีคนพลุกพลาด

ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าปู่ชาเป็นผู้นำชาวบ้าน
ไปร่วมรบกับชาวบ้านบางรจันทร์

พอรบแพ้ข้าศึกก็นำชาวบ้านมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในตำบลบางเจ้าฉ่าแห่งนี้
ชาวบ้านก็เลยร่วมกันสร้างสารปู่ฉาเอาไว้รำลึกค่ะ
แล้วเขาก็ร่ำลือกันด้วยว่าถ้าใครผ่านมายามค่ำคืนนะ
ก็จะเห็นคนแก่แต่งชุดไทยยืนอยู่
บางทีก็จะมีเด็กผมจุกวิ่งเล่นด้วยค่ะ เอาไปฟังเรื่องขนหัวลุกกันหน่อยสิ มีเป็นคนแก่นุ่งจูงกระเบนนะ แล้วก็มาโบกรถเรียกรถวันนั้นหลาน
เอิร์ทจริงเลยหลานขับรถมาในกลางดึกนะบอกย่าไปส่งเพื่อนหนูถึงตรงเนี้ยเสียงวีดกล้องหมดเลย แงะดูอะไรไม่มีอะไรเลย
บอกเสียงดังน่าดูเลยที่วีดน่ะ
บอกนั่งหนูนั่งย่าหนูนั่งขนลุกไปหมดเลยสองคน

คนเขาเห็นตรงต้นยางนี้ด้วยแล้วก็ตรงเนี้ย
เขาจะนุ่งเป็นแบบชุดไทยสีเขียวนะ
แล้วก็สีทองคนหนึ่งเขาเห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
คนไกลถูกสิคนใกล้ไม่ค่อยได้ถูก
สองแปดเก้าจ้ะสองแปดเก้าจ้ะ

ได้ยินแล้วเนอะตัดให้สองรอบเลย

เต่าเต่าตัวใหญ่มากแล้วข้อความเขียนว่า

แล้วก็ไปส่องดูเลขที่กระดองเต่า

คือกระดองเต่าอันนี้มันมีเลขขึ้นหลายเลขมากเลย

ผมก็ไม่รู้จะบอกคุณผู้ชมดูในวงกลมสีเหลือง

อันนี้บนกระดองเต่า จินตนาการสำคัญ
คนเรามันมองไม่เหมือนกันหรอกว่ามันเลขเนี่ย

ผมเห็นน่ะ หนึ่งดิฉันเห็นแค่เนี้ย

ตรงไหนที่วงกลมสีเหลืองเห็นไหม

เอาเดี๋ยวผมบอกผมเห็นมาสามตัวเหมือนกัน

ปิดท้ายกันที่เชียงใหม่กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมสาวเชียงใหม่คนนี้เขา
ไม่อยู่ เมื่อวานมีคนถามผมว่าเมื่อไหร่

แล้วมาแล้วผู้หญิงคนนี้เขาอั้นคลอดไม่อยู่
คลอดลูกบนรถเก๋งขณะที่กำลังจะมีการพาตัวไปส่งโรงพยาบาล

ไปช่วยกันทำคลอด คุณแม่คนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เขาไปคลอดบนเบาะรถคันนี้เลขทะเบียนชัดเจนไหมอืม
ขอไข่ทอทงหกสี่แปดเก้าเขาปวดท้องมากน้ำคร่ำก็ออกมาแล้ว
คลอดลูกชายสุขภาพแข็งแรงดีก็เลยต้องรีบทั้งเอาคุณแม่
แล้วก็คุณลูกไปส่งโรงพยาบาลก็ปลอดภัยอะทะเบียนรถผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเก้านะฮะ
คลอดบนรถทะเบียนหกสี่แปดเก้านะครับ เก้ามาเนอะได้ยินเลขเก้าซ้ำไปซ้ำมา
ซ้ำไปซ้ำมาอยู่เนี่ย ถูกต้องครับ